หินนะ แล้วกระสอบกระสอบลูกกระสอบลูกกระสอบ ไม่ได้มันเป็นให้ต้องตั้ง

กินหนูไม่รู้กินอะไรเข้าไป

ได้แล้วขนาดนั้น

ได้แล้วขนาดนั้น
ได้แล้ว ไม่มาจากคลองข้างหน้านี่ ไม่ใช่ปลาฝั่งนี้ ไม่ไปจับ มันท้องเนี่ยนะ ใช่เหรอคุณเหรอปลาเป็ดไม่ใช่ตัวเล็ก เออ

เร็วพง ไม่บักเป็ด
เจ้าที่อยู่นะ เลยร้อนเลยครับ

เอาแบบนี้ครับ

ไปที่สูง เอาไปที่สูงหน่อย